มาค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องช็อก

นี่เอาจริงนะพอไปเจอศพเด็กสองขวบที่ถูกฆ่าโบกปูนอยู่ตรงห้องครัวเนี่ย

แต่พอช็อกไม่ใช่ศพเดียว
มีมากกว่านี้อีกใช่ไหมเพราะเห็นบอกว่าลูกหายไปสี่คน
ใช่แนวทางการสืบสวนรวมถึงรายงานข่าวออกมานะว่าพ่อแท้ๆเนี่ยอาจจะฆ่าฝังดินลูกคนอื่นๆอีก

ลายเป็นข่าวใหญ่แล้วต้องตามกันต่อยาวเลยนะคะ

จริงเรื่องนี้คือจากคุณกันจอมพลังเขาก็ตามเรื่องนี้แล้วก็คอยช่วยเหลือไงคะ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นย้อนกลับไปเมื่อวันที่สิบกันยา
คุณกันจอมพลังเนี่ยนะมาก็ไปช่วยเหลือ
เด็กวัยสิบสองกับสี่ขวบเป็นเด็กผู้หญิงทั้งคู่นะคะ
ที่บ้านพักในซอยพหลโยธิน สี่สิบแปด แถวๆบางเขนนั่นแหละ
น้องสองคนโดนอะไรอะโดนพ่อทำร้ายร่างกาย
คุณคิดดูสิเด็กอายุแค่นี้สิบสองกับสี่ขวบ
โดนพ่อเอาไฟแช็คลนแล้วตามเนื้อตามตัวมีแต่รอยบาดแผล
โดนตีด้วยหรือเปล่าหลังจากนั้นน่ะพ่อหนีไปนะ
แล้วตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มได้ไปจับกลุ่มตัวในเอ็มได้
ตรง บิ๊กซีใกล้ฟิลเจอร์ค่ะเอาตัวในเอ็มมาสอบปากคำ
แล้วในเอ็ม กลายเป็นว่าพอสอบปากคำในเอ็มเค้นสอบเข้า
รวมถึงสอบเด็กวัยสิบสองที่เป็นลูกสาวลูกสาวค่อยเผยข้อมูลมานะ
บอกว่าน้องของหนูเนี่ยเคยถูกพ่อทำร้ายร่างกาย
แล้วจนน้องหนูตาย ใช่ แล้วนี่คือตำรวจตกใจมาก
แล้วก็ถามเด็กวัยสิบสองใหม่ไหนเอาใหม่สิลูกมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วนี่แหละค่ะถึงได้รู้ข้อมูลว่าน้องอะน้องสองขวบเนี่ยนะโดนฆ่าฝังปุโบกปูน
ฝังอยู่ใต้ใต้ห้องครัว เพราะว่าตัวนายเอ็มสารภาพออกมานะ
ฆ่าลูกสาววัยสองขวบในพื้นที่กรุงเทพเอาไปฝังโบกปูนในพื้นที่กำแพงเพชร
โอ้โหเมื่อวานเนี่ยตำรวจคุมตัวไปนะ ครับ ใช่ค่ะ โอ้ตอนที่คุมตัวทั้งสองคนได้
ในเอ็มคือผู้เป็นพ่อแล้วก็นางจุ๋มก็เอาตัวมาที่บ้านอยู่ที่อำเภอขานุวรักษบุรี
ที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะคะให้ชี้จุดเลยว่าเอาร่างลูกสาวสองขวบไปโบกปูนไว้ตรงไหน
คุณผู้ชมไอ้จังหวะนี้พอญาติญาติคนแถวนั้นเขารู้ข่าวนะเขาโกรธมากเลย
มุงดูแล้วก็ตะโกนด่าทอตะโกนสาบแช่งลองฟังสิช่วงนี้ค่ะ
มันฆ่าลูกเองมันชั่วเปล่าแล้วชาวบ้านก็ตะโกนอะชั่วแบบนี้ค่ะ
ทีนี้อารมณ์มันเดือดมากนะเมื่อวานนี้ตอนที่ไปทำแผนอีกคนนึงที่เศร้าก็คือน้องฟิล์ม
น้องฟิล์มอายุ ยี่สิบสอง ปี น้องฟิล์มเนี่ยเป็นลูกติดของนางจุ๋มนะ
ก็นี่ค่ะเดินทางมาด้วยกันแล้วน้องฟิล์มก็ร้องไห้
น้องฟิล์มบอกเสียใจที่น้องโดนพ่อแท้ทำร้าย
แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่าถ้าเกิดถามความรู้สึกหนู
บอกว่าไม่ชอบหน้านายเอ็มอยู่แล้ว
ตั้งแต่นายเอ็มมาคบกับแม่
ตัวของน้องฟิล์มบอกว่าไม่อยากจะยุ่งด้วยเลย
แล้วถามถึงน้องประจำเลยนะน้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหน

ว่าอ๋อน้องอยู่กับปู่ปู่เอาไปเลี้ยงที่ภาคใต้
พอมารู้ว่าน้องถูกฆ่าฝังปูนเนี่ยโอ้โหเสียใจมากนะฮะ
ไม่ต้องรอมัน วิ่งตามตำรวจล็อกอีก

โอ้โหคุณผู้ชมฮะทั้งญาติเด็กแล้วก็ชาวบ้าน
ต่างโกรธแค้นตะโกนสาบแช่งเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วในบ้านที่จังหวัดกำแพงเพชร

ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปกู้ภัยสว่างกำแพงเพชร
เขาเอาจอบเอาเสียมาค้อนปอนไป
ไปทุบจุดที่ทั้งสองคนชี้ว่าเอาลูกสาวสองขวบมาฝัง

คุณคิดดูสิทุบพื้นปูนในห้องครัว
ปูนหนาประมาณสักห้าเซนนะ
ใช่แล้วพอทุบปูนออกมาได้ก็มีเหมือนกับเป็นขยะขยะมากองอยู่
หลังจากนั้นขุดลึกลงไปอีกเจ็ดสิบเซนเจอค่ะ
เป็นถุงดำถุงดำสามชั้นห่ออยู่

ใช่ลักษณะพอเปิดถุงดำมาก็เจอเด็กวัยสองขวบเนี่ยค่ะ
นุ่งกระโปรงใส่กางเกงซับในคือลักษณะนั่งนั่งอยู่ในหลุมตรงนั้น
แล้วดูแผลที่ศพเนี่ยนะทางหัวฝั่งขวาก็มีรอยแดง
สภาพศพมันเริ่มเน่าเปื่อยแล้วอะค่ะ
ทีนี้ตอนที่ขุดเพื่อเอาร่างน้องขึ้นมาเนี่ยนะ
ทั้งสองคนในเอ็มกับนางจุ๋มก็ร้องห่มร้องไห้
แล้วก็รับสารภาพด้วยว่าช่วยกันทำทั้งสองคน
คือเขาบอกว่าเด็กทั้งสองคนให้การรับสารภาพ
บอกว่าลูกดื้อแล้วตีลูกพลั้งมือพลั้งมือหนักไปหน่อยจนเด็กตาย
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กรุงเทพ
แล้วเอาศพเด็กขึ้นรถขับมาที่บ้านของผู้หญิงที่กำแพงเพชร
แล้วหลังจากนั้นก็มาขุดแล้วก็ฝัง
โดยนางจุ๋มเป็นคนไปซื้อปูนมาโบกนะ
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็กลับไปทำงานปกติ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภา
แล้วก็คือช่วงก่อเหตุพฤษภาคมนะคุณ
ศพเด็กถึงพอถูกขุดขึ้นมาก็น่าจะเสียชีวิต สามสี่ เดือน
ใช่ อันนี้ก็ตรงกับที่คุณหมอประเมินเนี่ยนะคะ
เพราะว่าน้องน่าจะเสียชีวิตมา สามถึงสี่ เดือน
แล้วเมื่อเช้านี้นะคุณผู้ชมทางกู้ภัย
ก็มีการนำร่างน้องผู้หญิงวัยสองขวบ
ส่งชนะสูตรหาสาเหตุการตายด้วย

ไปที่โรงพยาบาลที่กำแพงเพชรนี่แหละครับ
แต่ว่าเช้านี้มีการเคลื่อนร่างของเด็กนะ
จากที่กำแพงเพชรไปที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะครับ
เพื่อไปชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับ
แล้วก็จะนำข้อมูลที่ได้ทั้งหมดเนี่ย

ก่อนจะนำศพให้ญาติไปบำเพ็ญกุศลต่อนะ
นี่บรรยากาศล่าสุดตอนเช้านะครับ

ญาติเองก็กลายเป็นออกมาแฉพฤติกรรมของในเอ็ม

บอกว่าพอเวลากลับมาที่บ้านที่ต่างจังหวัดทีไร

อย่างเช่นเอาเมียมัดแขนผูกห้อยโยงยางไว้
แล้วก็ฟาดเมียตีเมีย
เมียเนี่ยร้องโหยหวนจนชาวบ้านได้ยินกันไปหมดเลย
ญาติบอกว่าในเอ็มเนี่ยกับในจุ๋ม
เนี่ยนะคะนางจุ๋มไม่ค่อยอยู่บ้านหลังนี้หรอก
นานจะกลับมาทีนานแค่ไหนล่ะ
ก็สักประมาณ สองสาม เดือนครั้ง

เสียงดังไม่เคยเกรงใจใคร
แล้วที่สังเกตกลับมาทีไร
เอ็มชอบดื่มเหล้าเบียร์เป็นประจำ
เวลากินบีซื้อมาเป็นลังเลยนะ
พอเมาเสร็จทะเลาะกับเมียทุบตีทำร้ายเมีย
ญาติได้ยินเสียงนางจุ๋มร้องโหยหวนตลอดเลยค่ะ
ก็จะใช้เชือกเชือกเนี่ยผูกแขน
แล้วก็ห้อย ห้อยโยงไว้

ห้อยในบ้าน ร้องโหยหวน
เมียเขานะจะร้องโหยหวน จะได้ยินแทบทุกวัน
มันร้องโหยหวนเหมือนบอกไม่ถูกอะ
เหมือน คนก็สันนิษฐานว่ามันโดนของใส่ของหรือเปล่า
หน้าตานี่บวม มันก็จะปิดแมสไว้ตลอด
ญาติก็บอกแบบนี้นะคะตัวเมียก็ถูกทำร้ายตลอด
ส่วนน้องวัยสองขวบที่เสียชีวิตไปเนี่ยนะคะ

ก็เคยเอามาแหละเอามาอยู่ที่บ้านหลังนี้

เห็นบอกว่าเอาไปให้ปู่เลี้ยงบ้างอะไรบ้าง

จุ๋มอ้างแบบนี้ปู่เลี้ยงอยู่ปู่เลี้ยงอยู่
ก็เลยไม่มีใครเห็นหน้าเด็กมาหลายเดือน
นั่นแหละค่ะจนกลายเป็นเหตุนี้แหละค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
คือมีหนึ่งในที่เป็นแม่ค้าขายของชำ
ที่อยู่ในบริเวณหมู่บ้านแห่งนี้

คือร้านหน้าปากซอย
มีลูกค้าคนหนึ่งมาซื้อของขี่มอเตอร์ไซค์มา

พอเดินเข้ามาซื้อของอ้าวเมื่อกี้เห็นน้องอะลูกไปไหนแล้วล่ะ
ปรากฏว่าชาวบ้านคนนี้บอกเปล่า
ไม่มีไม่มีใครมาด้วยนะ
คือแม่ค้าบอกว่าเด็กสองขวบที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์มา
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยหายไปไหนนะฮะ
แต่ว่าผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อของบอก
ไม่ใช่ลูกฉันฉันมาคนเดียว
เออพอแม่ค้าร้านขายของชำนะฮะ
ได้ข่าวว่าน้องวัยสองขวบถูกฆ่าฝังปูน

ก็เลยคิดเลยเออสงสัยเป็นวิญญาณของเด็ก

หนูก็เห็นว่ามีเด็กนั่งมาหน้ารถเขา
จ้ะแล้วทีนี้เขามาจอดตรงนี้

เมื่อกี้มีลูกสาวนั่งมาหน้ารถไม่ใช่เหรอ
พี่เขาก็เลยว่าบ้ามาคนเดียวไม่มีลูกสาว

พี่เขาไปเก็บมะกอกตรงหน้าบ้านที่เกิดเหตุมาจ้ะ
พอเรื่องนี้ถูกแฉออกมาว่าเป็นคดีฆาตกรรมนะ

จำได้ไหมที่เราคุยกันว่ามีเด็กนั่งซ้อนท้ายมา

ลูกค้าคนนั้นบอกเอ้าวันก่อนฉันไปเก็บมะกอก
ที่บ้านที่นายเอ็มเนี่ยเอาเด็กไปฆ่าฝังปูน

ทั้งพี่เจ้าของร้านคนนี้กับลูกค้าสาวคนนั้น

เขาก็มาซื้อของที่ร้านขายของชำ
ตอนนี้ก็เลยคิดไปได้อย่างเดียวอะค่ะ

ก็คิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณของน้องที่ตามมานั่นเองค่ะ

ยายเองเนี่ยก็มักจะพาน้องมาซื้อของที่ร้านเป็นประจำ
ก็เลยเชื่อแล้วค่ะว่าเป็นวิญญาณของน้อง
ที่มากับลูกค้าผู้หญิงท่านนั้นจริง
คุณผู้ชมก็พูดถึงเรื่องของการสอบปากคำ
บุคคลที่เกี่ยวข้องกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าล่าสุดจากกรณีนี้นะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการสอบปากคำเพิ่มเติม

เมียเก่าเมียเก่าของนายเอ็ม
ชื่อว่านางสาวเจษดานะครับ
เป็นเมียคนหนึ่งนะฮะได้เดินทางมา
เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสนบางเขน

คบหากับนายเอ็มตั้งแต่ปี๕๓

ค่าแรงวันละห้าร้อยบาทมีลูกด้วยกัน
ก่อนจะแยกทางกันเมื่อราวสองปีก่อน
หลังจับได้ว่านายเอ็มเนี่ยมีเมียอีกคน
แล้วก็เอารถยนต์แจ๊สที่เธอ
ผ่อนให้เดือนละแปดพันกว่าบาทเอาไว้ใช้งาน
ไปคอยรับส่งผู้หญิงแล้วก็ไม่ส่งค่างวดนะครับ

เอ็มก็ยังแวะเวียนกลับมาหาลูกบ่อยครั้งนะ
ทีนี้นางสาวเจษดาบอกว่าตลอดช่วงเวลาที่คบหากัน
มักจะมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองจนเกิดปากเสียงกันบ่อย
แล้วก็ลูกที่เธอมีกับนายเอ็มเนี่ย
จะถูกนายเอ็มหรือพ่อตีเป็นประจำ
ลูกไม่กล้าบอกนะฮะเธอก็ไม่ได้ถามนะครับ
ถือว่านี่คุณตอนนี้นายเอ็มถูกจับแล้ว
ก็หมดเวรหมดกรรมที่ทำกันมาสักที
คุณแต่ถามไปนะว่าเนี่ยนางสาวเจษดาเนี่ยเป็นเมียคนที่เท่าไหร่ของนายเอ็ม
บอกว่ายังไม่รู้เลยเนี่ยว่าเป็นเมียคนที่เท่าไหร่
ใช่ครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่านายเอ็มเนี่ยนะฮะ
หลังจากที่เมื่อคืนนี้ถูกคุมตัวไปที่สนบางเขนนะครับ
แล้วก็ตอนทั้งคืนแหละจนกระทั่งเช้า
พนักงานสอบสวนสนบางเขนเค้นสอบอีกครั้งเพื่อขยายผล
เพราะมีรายงานออกมาว่าลูกของนายเอ็มหายไปสามคน
ไม่รู้ว่าสามคนจะถูกนายเอ็มฆ่าฝังดินหรือเปล่า
แล้วก็ตอนที่ตำรวจคุมตัวนายเอ็มมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ห้องปฏิบัติการฝ่ายสืบสวนนะครับ
เจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นผู้ลงมือฆ่าลูกน้อยวัยสองขวบจริง
อ้างว่าที่ทำไปเพราะอะไรผมป่วย
ผมป่วยจิตเวทนี่ร่ำไห้ด้วยนะร้องไห้ด้วยนะ

ใช่ผมสำนึกผิดต้องการขอโทษสังคมกับสิ่งที่ทำลงไป
สังคมบอกขอโทษลูกเถอะลูกที่ถูกฆ่านะฮะ
ทีนี้นักข่าวก็ถามเอ็มตกลงมีเมียกี่คนมีลูกกี่คน

นายเอ็มตอบหรือเปล่าในเรื่องของจำนวนเมียและลูก
คุณผู้ชมไปฟังนายเอ็มนะฮะ ลูกสี่คนที่ว่าเนี่ยมันเอาไปทำอะไรอะฝังหรือว่าทิ้ง บอกก่อนไหมพี่ แล้วเมียพี่รู้เห็นไหม ทั้งสุนันท์ทั้งเจษ

คือมันสาเหตุเลยคือเขาร้องหรือว่าเพราะอะไรเขาบอกได้ไหมครับ เราไม่ได้
สงสัยว่าเขาไม่ใช่ลูกเหรอแล้วทำไมต้องเป็นเด็กผู้ชายทั้งหมดครับ

นี่แหละครับคือภาพล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมานะฮะ
ในการคุมตัวนายเอ็มนะฮะถามว่าเมียกับลูกมีกี่คนกันแน่เนี่ยนะครับ
ไม่ยอมตอบแต่ว่าแนวทางการสืบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
พบว่านายเอ็มมีเมียสี่คน มีลูกรวมแล้วสิบคน
แยกแบบนี้ครับภรรยาคนแรกมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
อันนี้คนแรกนะเมียคนที่สองล่ะฮะ
ค่ะเมียคนที่สองเนี่ยนะคะก็มีลูกด้วยกันห้าคน
แต่ว่าห้าคนหายไปสี่เป็นผู้ชายทั้งหมดไง
ครับเสียชีวิตไปสี่ใช่ไหม
เหลือหนึ่งคนหนึ่งคนเนี่ยก็คือน้องวัยสิบสองปี
จำได้ไหมที่ไปช่วยเหลือเมื่อวันที่สิบที่บอกว่าน้องโดนไฟลน
ตอนนี้น้องวัยสิบสองผู้หญิงเนี่ยนะคะมาอยู่ในความดูแล
อยู่ในการดูแลของสถานสงเคราะห์แล้ว
แล้วเมียคนที่สามมีลูกด้วยกันสามคน
ลูกเสียชีวิตไปหนึ่งคนก็คือน้องวัยสองขวบ

ใช่ค่ะก็ตอนนี้เหลือกับเมียลูกกับเมียคนที่สามเลยนะ
เหลือเด็กสี่ขวบที่อยู่ที่สถานสงเคราะห

กับอีกคนนึงคือเด็กชายวัยหกเดือน
น้องวัยหกเดือนเนี่ยนะพ่อแม่นายเอ็มกับนางจุ๋มเขาไม่ได้ดูแลนะ
พอคลอดมาได้สองวันแล้วก็ให้ญาติดูแล
จนตอนนี้เด็กชายวัยหกเดือนอยู่กับญาติที่กำแพงเพชรนะคะ
และเมียคนที่สี่มีลูกด้วยกันหนึ่งคนเนี่ยรวมทั้งหมดนะ

นี่แนวทางการสืบสวนเบื้องต้นนะฮะคุณผู้ชมฮะทีนี้ครับ
ปรากฏว่าทางตำรวจให้ข้อมูลมาแบบนี้นะ

เปิดเผยว่าขณะนี้ผู้ต้องหาทั้งสองรายนะ
คือนายเอ็มกับนางจุ๋มเนี่ยถูกควบคุมตัวมาที่สนบางเขนนะครับ
พนักงานสอบสวนก็มีการสอบปากคำเข้มข้นเลย
แนวทางการสืบสวนนอกจากพบว่านายเอ็มมีเมียสี่คน
มีลูกสิบคนตั้งแต่อายุหกเดือนถึงยี่สิบสองปีแล้วนะ
ในจำนวนนี้เชื่อได้ว่ามีลูกที่ถูกนายเอ็มผู้ต้องหาเนี่ย
ลงมือฆ่าไป๓๔ศพ
อาจจะเป็นการฆ่าฝังดิน
ตำรวจกำลังสืบหาความเชื่อมโยงที่แน่ชัดเพิ่มเติม
คุณผู้ชมถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์ฆ่าฝังดินเด็ก สามถึงสี่ ศพ
แล้วเป็นลูกแท้ไม่ธรรมดาแล้วนะ
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานี้นะครับ
มาเก็บรักษาที่สนบางเขน
ซึ่งเป็นรถคันที่ใช้ในการขนร่างของเด็กหญิงวัยสองขวบ
ไปฝังโบกปูนที่บ้านในจังหวัดกำแพงเพชร
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานี้ด้วย

ดังนั้นถ้ามีความคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
ค่ะเป็นเรื่องใหญ่จริงใช่ค่ะ